ก่อนหน้านี้เราเห็นคลิปที่มีน้องแมวตัวหนึ่ง

บางคนที่เป็นธาตุแมวเนี่ยรู้แน่นอนว่าแบบ

แต่บางคนที่ไม่รู้วันนี้เราจะมาแนะนำ
ให้ทุกคนรู้จักกับน้องมากยิ่งขึ้น
แล้วไปชมความน่ารักของน้องกันกับช่วงของ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องแมว
ขวัญใจธาตุแมวที่ฮอตที่สุดในตอนนี้
อย่างเจ้าบ่งบ้งกันครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า

ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ทางร้านส่งน้องแมว
มาให้เลือกทั้งหมดสามตัว
แต่เขาขอเลือกตัวข้างหลัง
เพราะรู้ดีว่ายังไงเนี่ย
คนส่วนใหญ่ต้องเลือกลูกแมวน่ารักสองตัวหน้าอยู่แล้ว
ตนเป็นห่วงจึงตัดสินใจรับไว้
และตั้งชื่อว่าบงบง
จนตอนนี้เนี่ยโบ้งกลายเป็นที่รู้จักในบรรดาธาตุแมวเกือบทุกกลุ่ม
เพราะภาพของน้องเนี่ยได้ถูกแชร์ออกไปอย่างมากมายบนโลกออนไลน์
โดยเจ้าบ่งมักรับบทเป็นแม่ค้าขายของต่าง
ไม่ว่าจะเป็นขายผักขายข้าวโพดขายแตงโมขายปูเข็ม
ขายเบบี้แครอทขายไข่ปิ้งขายมันปิ้งขายปีโป้
โอ้โห เยอะแยะไปหมดล่ะครับ
ส่วนตัวอักษรบนป้ายนั้นเนี่ยทางเจ้าของเขาฝากมาบอกว่า
ขออภัยที่สะกดไม่ถูกเพราะมันเป็นภาษาและความน่ารัก
ส่วนตัวของเจ้าบงโบ้งเขานั่นเองล่ะครับ
เท่านั้นยังไม่พอเจ้าบงบงเนี่ยยังใจบุญสุนทร
สมกับเป็นชาวพุทธโดยเช้าเนี่ยเจ้าบงบงจะแต่งชุดสวยงาม
ออกมาใส่บาทแบบนี้ด้วยล่ะครับ
และด้วยความฮอตของเจ้าบงบงเนี่ยทำให้ตอนนี้เจ้าบงบง
มีเฟซบุ๊คเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ใครอยากจะเข้าไปชื่นชมความน่ารักของน้องเนี่ย
ก็แวะเวียนไปดูกันได้ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า
หนูชื่อโบ้งโบ้งแมวแม่ค้านะครับ
หนูชื่อบงบ้องแมวแม่ค้าตอนนี้บงบ้องเนี่ย
มียอดติดตามสี่หมื่น โอ้ เยอะ
เยอะมากแล้วบ่งบ้งก็ดูผู้ประกาศข่าว
ก็คือข่าวเช้าหัวเขียวเมื่อเช้าด้วย

งนี่ในเพจหม่งนี่น่ารักไหม

กุ้งไข่มีข้าวโพด มีอังุ่น มีปลาทอ

เลย เดี๋ยวคุณต้องพูดเป็นเสียงมงด้วยน้องใบตอง
ไง นี่มีเบบี้คาโล มีผักบุ้ง แล้วก็มีแตงโม นี่เขาเขียนอย่างนี้จริง เอาเป็นเสียงบงบง

หมื่นเพจเราเท่าไหร่นะห้าหมื่น

ฝากบงด้วยนะ เอาไปฝากบงด้วย